พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งประเพณีดีเป็นประเพณีโบราณเก่าแก่ของทางภาคอีสาน
บางคนอาจจะรู้จักแต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก
ถ้าถามคุณชนะคุณชนะรู้จักไหมประเพณีผูกเสี่ยว
ผูกเสี่ยว เสี่ยว เสี่ยว

ประเพณีผูกเสี่ยวคืออยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร
พาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันค่ะ ไปเลยนะคะจะพาไปทำความรู้จักกับ
ประเพณีผูกเสี่ยวของชาวอีสานที่ศูนย์ฝึกอาชีพกสิกรรมไทยบ้าน
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามครับที่นี่เขาจัดทำพิธีสืบสาร
ประเพณีโบราณของชาวอีสานอย่างประเพณีผูกเสี่ยวขึ้นมานะคะ
โดยภายในพิธีกรรมเนี่ยก็จะมีการบายสีสู่ขวัญแบบนี้บายสีสู่ขวัญแล้วก็บันเลงเพลงมโหรี
จากนั้นก็จะให้ชาวบ้านผูกเสี่ยวให้แก่กัน ซึ่งประเพณีนี้เป็นเหมือนการทำสัญญาค่ะ
สัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนร่วมรักเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่กันไป
ใช่แล้วจริงแล้วคำว่าเสี่ยวเนี่ยแปลว่าเพื่อนเสี่ยวในภาษาอีสานแปลว่าเพื่อนนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดประเพณีดีแบบนี้ขึ้นมาเกิดมิตรภาพต่อเนื่องกันมายาวนาน
โดยครั้งนี้ชาวบ้านเขาจะจัดประเพณีเก่าแก่นี้ขึ้นมาก็คือเหมือนกับเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของคนในชุมชนท้องถิ่น
บ้านปลาบู่ บ้านภูมิแผ่นดิน และชุมชนเครือข่ายในการร่วมกันพัฒนาชุมชนให้ก้าวไปสู่การทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนั่นเอง
เห็นไหมมันมีที่มาที่ไปมีวัตถุประสงค์ด้วย หลังจากเสร็จพิธีผูกเสี่ยวแล้วก็ยังมีการจัดเสวนาหรือที่เรียกกันว่าวงโสเล
เป็นเหมือนการผูกเสี่ยวคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก อ๋อเหรอ โอ้คุณดูสิเดี๋ยวนี้เขาพัฒนามากเลยนะ
รวมถึงมีกิจกรรมของกลุ่มนะคะเพื่อให้คนในชุมชนได้เรียนรู้เพื่อที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในการทำการเกษตรต่อไปได้
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศของประเพณีอีสาน
อีกหนึ่งประเพณีที่หาดูได้ยากที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้
วงโสเลก็คือการจัดเสวนา
เสวนาพูดคุยกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
สร้างความสามัคคีกันแล้วมาผูกเสี่ยวนี่ก็คือการผูกสัมพันธ์เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
คำว่าเสี่ยวแปลว่าเพื่อนในภาษาอีสานเพราะฉะนั้น
แล้วก็ทำการเกษตรแบบยั่งยืนในชุมชน